งานเดียวกันค่ะเจอนุ่มหล่อคนนี้

ที่สำคัญตอนนี้กลับมาเลิฟกันแล้วล่ะค่ะ
แต่เรามาฟังดีกว่าว่าเขางอนอะไรกัน
คือเมื่อวานนี้นะคะเจเจก็เล่าให้ฟังนะคะ
เคลียร์ให้ฟังเลยว่าคือผมเนี่ยทำเรื่องไม่น่ารักครับ
ก็เลยถูกงอนนิดหน่อยและเรื่องนี้เกิดขึ้นพักใหญ่แล้วล่ะค่ะ
เจ้าตัวเนี่ยง้อจนคืนดีกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
จังหวะที่เป็นกระแสข่าวตอนนั้นอยู่ด้วยกัน
ก็เลยรีบลงรูปคู่เนี่ยสยบข่าวก่อนเลย

เพราะว่าคนคอมมงคอมเมนต์ก็แบบโอ้โหเยอะแยะแล้วตอนนั้นนะคะ
ส่วนถามว่างอนเรื่องอะไรเนี่ยไม่น่ารักเรื่องอะไร
เจเจบอกว่าเอาจริงพี่มันก็เรื่องทั่วไปนี่แหละ
คบหาดูใจกันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ

เมื่อถามว่ากระแสข่าวที่ว่าเลิกกันเนี่ย
ตกใจไหมเจเจบอกเลยว่าผมไม่เลิกหรอกครับ

ตอนที่มันมีข่าวออกมาแล้วเราก็โอเคกันแล้ว
เราก็ปกติกันแล้วเราก็มีความงงนิดนึงอะไรอย่างนี้ครับ
เราก็เลยแก้ปัญหาด้วยการถ่ายรูปอะไรอย่างนี้

ผมเชื่อว่าทุกแบบความสัมพันธ์มันต้องมีปัญหาอยู่
มันไม่มีความสัมพันธ์ไหนที่มันลาบลื่นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้
ผมรู้สึกว่าผมอยากเคลียร์ความรู้สึกกับเขามากกว่า
ว่าแบบเอาจริงมันก็คบกันมานานตั้งแต่เด็กแล้วด้วย
ณตอนที่เห็นผมก็มีความรู้สึกกับตัวเองว่า
ผมไม่เลิกหรอก คือยังไงเราก็จะไม่ยอมเสียคนนี้ไป
ผมก็ไม่ได้อยากเสียผมจะพยายามให้เต็มที่ที่สุด
ฝากให้กำลังใจด้วย โอ้นะคะพูดแบบนี้ถ้าดิฉันเป็นต้าเหนิงฉันตัวลอย
ถือว่าแบบแฟนรักได้ขนาดนี้เลยอะ
ใช่เป็นฉันตัวลอยแล้วคือแฟนไม่อยากเลิกอะ

น้องต้าเหนิงเขาก็สวยมากจริงแล้วก็เป็นน้องที่น่ารักมาก